คุณผู้ชมเมื่อวานเราเล่าข่าวไปเป็นข่าวที่หลายคนก็ติดตามนะคะว่ามีเด็กชายคนนึงเนี่ย

อุ้มขึ้นรถถามว่าเงินมาจากไหนอะไรยังไงแล้วก็ปล้นเงินไปหมดเลย
ว่าถูกต่อยด้วยแล้วก็เอาเงินไปด้วยแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่อ่านข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
คือชายวัยสิบแปดเนี่ยให้การกับตำรวจว่าเอาเงินไปใส่ตู้ฝากเงินช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
ค่ะ แต่ห้าทุ่มตู้มันปิดแล้วนะมันฝากเงินไม่ได้แล้วนะ
สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่สงสัยจริงๆคุณผู้ชมเป็นเรื่องอลพ่อนะคะสรุปแล้วเรื่องปล้นเงินไม่มีค่ะเป็นการกุ
เรื่องขึ้นเพราะว่าเอาเงินพี่สะพ้ายไปใช้หมดแล้ว
ขณะที่ฝากเงินที่ตู้ฝากเงินอัตโนมัติ
ในตลาดถนอมมิตร แปดสิบแปด แขวงท่าแร้ง เขตบางเขนนะคะ
ตำรวจนครบาลคันนายาวเขาก็ระดมกำลังกัน
ทั้งสายสืบทั้งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพ

แล้วก็เส้นทางที่คิดว่าคนร้ายจะหลบหนีทันที
พันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการ

จากการสอบปากคำผู้เสียหายครั้งแรก
ยืนยันบอกถูกคนร้ายปล้นเงินไปจริง
เป็นเงินของพี่สะพ้ายที่ให้ช่วยนำมาฝาก
แต่พอลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพ
จากกล้องวงจรปิดแล้วก็ปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมด

ไม่เจอผู้เสียหายในพื้นที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครร้องขอความช่วยเหลือใดทั้งสิ้น

ชายวัยสิบแปดปีคนนี้ก็ยอมรับสารภาพบอกว่า
เอาเงินพี่สะพ้ายไปใช้หมดแล้ว
กลัวพี่สะพ้ายจะโกรธก็เลยกุเรื่องขึ้นมา

เพราะว่าทำแบบนี้ถือว่าแจ้งความเท็จ
แล้วก็ต้องถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ผู้ต้องหาก็ไม่ได้ให้การว่าเอาเงินไปใช้อะไร

เราไม่ได้เอาคำให้การ ว่าผู้เสียหายให้การเท็จ

ก็จึงเชื่อว่าเขาให้การเท็จ
เพราะว่าหนึ่งธนาคารเนี่ย การทำธุรกรรมที่ธนาคาร

คุณไปห้าทุ่มเนี่ยมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ทางด้านของนางสาวสวรรคมหายศปัญญา

ผู้ต้องหาเป็นน้องชายของสามี
เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กก็เลยไว้ใจ
ให้เอาเงินกว่า แปดหมื่น บาทที่จะใช้ซื้อรถตู้
ไปฝากผ่านตู้ฝากเงินอัตโนมัติให้หน่อย

น้องชายกลับมาบ้านด้วยอาการตื่นตระหนก
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าถูกปล้นเงิน
พี่สะพ้ายก็เลยพาน้องเข้าแจ้งความ

แล้วย้ำเขาหลายหลายรอบแล้วว่าเขา

ยืนยันว่าเขาโดนจริงเขาไม่ได้อะไร

อะไรแต่เรายังดุเขาอยู่เลยว่าตอนนั้นอะ

ตลาดโต้รุ่งอะค่ะตรงหลังตลาด

จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะตำรวจก็พบว่า

ซึ่งเคยถูกจับดำเนินคดียาเสพติดปี ห้าหก
ตอนนี้ตำรวจเขาก็เลยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเลยว่า
เรื่องนี้จะมีการเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆด้วยหรือเปล่า